คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะคู่รักคู่นี้นะคะไม่ได้เจอมานาน
วงโควิดปกติเนี่ยจะเจอกันบ่อย
ปกติในช่วงนี้ดิฉันไปเชียงใหม่นะคะไปคาเฟ่เขาแล้วนะคะ
ก็เมื่อวานนี้นะคะพี่นักข่าวได้เจอกันคุณ

แต่งงานกันมาสามจะสี่ปีแล้วดิฉันจำได้ไปงานแต่งเขาด้วยนะ
ที่เชียงใหม่โอ้โหสนุกสนานมาก ก็ต้อง บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก

หดเธอ เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวอะนะคะพูดตรงๆจริงๆเชียงใหม่เนี่ยคนจีนก็ไปเที่ยวเยอะนะปิดประเทศแบบนี้คุณผู้ชมฮวบเลย แต่เขา ไม่ไล่พนักงานออกนะ ใจดี มากจริงๆนะคะแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจนะคะก็ต้องสู้กันต่อไป เพราะว่าการเปิดคาเฟ่ที่เชียงใหม่ก็เหมือนเป็นการต่อยอดรายได้ให้คนที่ท้องถิ่นด้วย อาจจะจริงอาใช่อืมนักท่องเที่ยวโอ๊ยน่า รัก ค่ะอืม ใช่ใช่ค่ะ เป็น ยังไงไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ ใช่เราก็ทำตามกฎที่
ใช่แหละใช่ว่ามีอาจจะควบคุมได้ห้าสิบคนแล้วก็เข้ามาแล้วก็มีอยู่ที่โต๊ะมีความปลอดภัยยังไงแต่แค่ตอน
มีทุกอย่างเรามีทุกอย่างยกเว้นลูกค้ายกเว้นลูกค้า เดี๋ยวเราเล่นอะไรก็เรียนเชิญครับไปที่ร้านหน่อยตอนนี้ลูกค้าก็ยังมา
ยายนิวเนี่ยเขาโชว์แหวนพงแหวนเพชร

ใครยังไม่มีแบบว่าเลนทงวาเลนไทยตุดจงตุดจีนนะคะ

สมัยนี้เราก็ต้องช่วยกันทั้งนั้นแหละพี่แจ๊ค